คุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมฟัง
ฟังข่าวไปแล้วอ่านข่าวไปแล้วก็สงสารรายเดอร์ค่ะ
คุณจะทะเลาะกันจะเลิกกันกับแฟนคุณ
แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำแบบนี้
คือเอาชื่อแฟนใหม่ไปสั่งอาหาร
แล้วพอรายเดอร์ไปส่งไม่มีคนรับไง
แล้วรายเดอร์ก็ต้องรับผิดชอบค่ะเรื่องนี้ใช่
อยากจะบอกว่าสงสารรายเดอร์มากนะคะไปดูกันหน่อยนี่
พนักงานส่งอาหารสองคนแล้วก็มีตัวแทนบริษัทต้นสังกัด
ไปหาตำรวจเลยที่สพเมืองนครพนม
จะให้ตามตัวผู้หญิงคนนึงเนี่ยมาลงโทษหน่อย
นี่ค่ะผู้หญิงที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เนี่ย
พี่รายเดอร์คนนี้คือพี่จริยา
เป็นภรรยาของตำรวจยศพันตำรวจโทนะเป็นตำแหน่งรองผู้กำกับเลย
แล้วมาทำอาชีพเสริมมาเป็นไลน์แมนส่งอาหาร
จริยาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าโดนลูกค้าที่ใช้ชื่อว่ากุ้ง
ฟังดีนะสั่งชาบูทางแอปนั่นแหละ
ให้ไปส่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองนครพนม
ทีนี้พอตัวพี่จริยารายเดอร์รับออเดอร์เรียบร้อยแล้ว
ไปส่งจะติดต่อลูกค้าที่ชื่อกุ้งไงเอาติดต่อไม่ได้
แล้วกลายเป็นว่าเขามีการให้เฟซบุ๊กของคนชื่อกุ้ง
มาบอกว่าให้ติดต่อหาคนนี้ เพราะว่าคนนี้เป็นคนบอกให้สั่ง
พอติดต่อไปหาคนชื่อกุ้งตัวจริงน่ะคนชื่อกุ้งบอกว่าเปล่า
ไม่ได้สั่ง คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะ เดี๋ยวจะอธิบาย อืมเออ
เฉลยให้ฟังตอนสุดท้ายนี่เมื่อกี้นี่มีผู้เสียหายคนนึงแล้วใช่ไหม
จริยายังไม่หมดมีนายนาวินอีกคนนึงค่ะอายุสามสิบเอ็ดปี
ได้รับออเดอร์จากคนที่ใช้ชื่อกุ้งเนี่ยในการสั่งอาหารเหมือนกัน
ให้ซื้อไก่ไปส่งที่เดียวกันกับที่พี่จริยาต้องไปส่งเลย
ทีนี้พอไปถึงติดต่อคุณกุ้งไม่ได้แล้วก็คิดว่าคงโดนหลอกอะ
ทีเนี้ยก็ขอให้ไม่รับออเดอร์จากร้านต้นทางเพราะว่าเขาไม่มีตังค์อะไม่มีตังค์
รับผิดชอบค่าใช้จ่ายแล้วทำยังไงตัวคุณนาวินเองโดนบริษัทต้นสังกัด
ตัดสิทธิ์การทำงานกลายเป็นคนตกงานไปเลย
ไม่ใช่แค่พี่นาวินไม่ใช่แค่คุณจริยานะยังมีรายเดอร์อีกคนนึง
ที่โดนคนชื่อกุ้งเนี่ยหลอกให้มาส่งอาหารแต่อันนั้นเขาไปส่งจริง
กลายเป็นว่ารายเดอร์ต้องรับผิดชอบค่าอาหารเก้าร้อยกว่าบาทเลยค่ะ
คนนี้ใช่ไหมครับได้ไปส่งก่อนแล้วเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ในนั้นคนชื่อกุ้งซึ่งคนคนนี้ไปแล้วไม่เจอตัวซึ่งผมก็ได้รับคนชื่อกุ้งเหมือนกัน และทีนี้เมื่อในเมื่อทางนี้โทรไม่ติดแล้วเขาก็บอกว่า อ่า ให้ผมอะ
ส่งโทรไปถามเลยว่าเออได้สั่งออเดอร์ไหมเขาก็บอกเขาไม่รู้เรื่อง ตกลงไอ้คนชื่อกุ้งมีกี่คน อ่าคนชื่อกุ้งนี่คือเป็นผู้แอบอ้างของ ของไอ้นั่นผู้ที่สั่งอาหารนะครับ ผู้แอบอ้าง
ก็เสียหายด้วยคนหนึ่ง เป็นหนึ่งในนั้น เสียหายเหมือนกันครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท โอ้โห เห็นไหมเนี่ยมีผู้เสียหายที่เห็นในข่าวเนี่ยคือ สาม รายแล้วนะ ครับ
คุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวลองมาฟังกันหน่อยว่าสรุปคือผู้หญิงชื่อกุ้ง
สรุปยังไงกันแน่เนี่ยฮะ เขาไม่ใช่ชื่อกุ้งครับพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมฮะอ้อ
ตำรวจไปตรวจสอบจนพบข้อมูลสาวแสบคนนั้นสรุปเธอชื่อเนย
เนยเนี่ยเป็นคนสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาหลอกลวงรายเดอร์ทั้งสามคนในวันเดียวกัน ค่ะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยตำรวจไปสืบทราบว่าเนยทะเลาะกับอดีตแฟนหนุ่มชื่อโชค อ่า
โชคเนี่ยไปคบหากับสาวคนใหม่ชื่อกุ้ง พอนึกออกแล้วไหม อ่า
กุ้งเป็นแฟนใหม่เนยแบบหึงหวงแล้วก็เลยใช้ ชื่อกุ้งสั่งอาหารใช่ไหม ใช่
ก็เลยเชื่อว่าเนยเนี่ยต้องการกลั่นแกล้งสร้างความปั่นป่วนให้กับแฟนใหม่
ตำรวจบอกรู้ตัวแล้วนะเนยเนี่ยรู้ตัวแล้วอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
จากนี้ยังไปพบอีกว่านางสาวเนยมีพฤติกรรมชอบสร้างโปรไฟล์ไปหลอกลวงคนอื่นด้วย
แต่ยังไม่มีใครมาแจ้งความนะครับ